มันจะอ่านด้วยความอิจฉาอิจฉาหน่อย นะฮะอิจฉาอิจฉาหน่อยนะครับ
ไปร่วมแสดงความยินดีกับคนดวงเฮงหน่อยฮะถูก รางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละครับ ค่ะ
ที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนนะฮะมีทั้งได้รางวัลสิบสองล้าน
แล้วก็ได้รางวัลหกล้านบาทครับ คนดวงเฮงคนแรกก็คือ โอ้โห
นางปียพรโมนาฮานอายุสามสิบห้าปี
ชาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ
ได้เงินรางวัลไปหกล้านบาทเบา นางเปียวพรเนี่ยนะครับ
เล่าบอกว่า ไปช่วยแม่ขายลอตเตอรี่ที่ห้าง
สรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีครับเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ ก็โพสต์ เฟซบุ๊กขาย ลอตเตอรี่ ที่เหลืออยู่ แล้วตอนนี้มัน ใกล้จะออก แล้วมัน กำลังเหลืองอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนตัดแต่ง
หมายเลข ห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ นี่แหละเหลืออยู่สิบห้าฉบับตอนนั้นส่วนตัวเธอบอกว่าเธอชอบสี่ศูนย์สี่อยู่แล้วจึงแบ่งซื้อเก็บไว้หนึ่งฉบับส่วนที่เหลืออีกสิบสี่ฉบับแสดงว่ายังมีเศรษฐีอีกนะฮะไม่น้อยกว่าสิบคนสิบสี่คนเนี่ย ถ้าซื้อคนละฉบับอะนะ อีกหลายคนแบ่งซื้อไป จนหมดเลยนะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนลพบุรีครับเอาคนลพบุรีตรวจลอตเตอรี่ด่วนนะฮะ ต่อมาช่วงเย็นครับเมื่อนำลอตอืมครับ ค่ะ
ตรวจนะครับเธอจึงรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแถมยังถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวอีกยี่สิบฉบับซะด้วย คน ดวงจะดีมันฉุดไม่อยู่ครับนะฮะเป็นเงินอีก แปดหมื่น บาทดีใจมากครับซึ่งเงินรางวัลทั้งหมดจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกแล้วก็แบ่งให้พ่อให้แม่แล้วก็แบ่งไปทำบุญทำทานด้วยนะครับเยี่ยมเลยส่วนเศรษฐีมัน โอ้โ ห

แล้วก็ประทัดอีกหนึ่งหมื่นนัดไปแก้บนไอ้ส้มฉุนนะคะ
ส้มฉุนเนี่ยให้โชคให้ลาบงวดนี้นะคะหลายคนก็เลยบอกว่า
เอาล่ะก็เลยรวมเงินกันคือเงินรางวัลที่ได้จากการซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
คุณรู้ไหมเท่าไหร่ หลักล้านนะคะ เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
รวมกันเนี่ยที่มาแก้บนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยลงขัน
กันไปซื้อของแก้บนไอ้ส้มฉุนนะคะเราไปถามหนึ่งในคนที่ดวงดี
ชื่อว่าคุณสายฝนฤทธิเรืองเดชอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
งวดที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ ถูกติดต่อกันสิบเจ็ดงวดแล้ว
ได้เลขเด็ดมาจากไหนคุณสายฝน ครับ
คุณสายฝนบอกว่าก็นี่ไงเลขตอกโค้ดวัตถุมงคลไอ้ส้มฉุนไง
ก็เลยเอาเลขต่อโค้ดนี่แหละไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าถูกรางวัลสมใจเอาล่ะงวดหน้าจะเอาเลขต่อโค้ดอีกไหม
เขาบอกว่าไม่เปลี่ยนแล้วที่มาของเลขเขานี่เนี่ย
เขาจุดประทัดแก้บนไงเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวงวดหน้านะ
จะเอาเลขปลายหางประทัดไปซื้อลอตเตอรี่
เผื่อจะได้เผื่อจะโดนเป็นงวดที่สิบแปดอีกไหนอะ
ต้องบอกอย่างนี้พี่เบิร์ดปุ้ยผมอะเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เฮ้ย
เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งคือห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ใช่ไหม ใช่
ผมก็เอ๊ะเหมือนเหมือนตัวเองจะมีเลขแบบนี้ในกระเป๋าก็ไป ตรวจดูอ่าครับ
ปรากฏว่าของตัวเองเป็นห้าศูนย์หกหกหนึ่งสี่
ใช่ของเราหรือเปล่าเกือบจะไปตรวจแต่มันก็พลาดไป
เกิดได้เป็นคุณชายก๊อฟแล้ว เฉียดไปสองตัวแหม
แต่ว่าเมื่อกี้มีประเด็นที่โคราช ค่ะ
ที่เขาบอกว่าไม่รู้ซื้อเลขอะไรแม่ค้าแม่ค้า
เอาลอตเตอรี่ที่มีรูปผีน้อย ผมก็งงครับ เออ
ทีมงานกรุณาหาข้อมูลมาให้
ลอตเตอรี่ที่มีเลขผีน้อยมันเป็นแบบนี้ครับ
มันจะเป็นสติ๊กเกอร์หนึ่งในสี่แบบที่อยู่บนลอตเตอรี่

คนไม่สังเกตจากนี้แหละครับมันจะยุ่งแล้วล่ะครับ
นอกจากเลขเลขเด็ดเลขดังจะหายากแล้ว
ลอตเตอรี่ที่มีรูปผีน้อยผมไม่รู้ว่ามันจะหายากขึ้นอีกหรือเปล่า
มันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
หากใครโชคดีถูกรางวัลเนี่ยนะฮะ
ตัวการ์ตูนทั้งสี่แบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
มันจะมีความสำคัญไม่แพ้เลขหกตัวบนลอตเตอรี่เลยเพราะอะไร
เพราะว่ารูปการ์ตูนบนสลากสี่แบบนะฮะ
มีมานานแล้วแต่ก่อนจะอยู่มุมอื่นไม่เคยมีใครรู้เลยว่า
แต่ละฉบับจะเป็นรูปการ์ตูนชนิดใดบ้าง
มันมีไม่เหมือนกันสักตัวครับและตัวการ์ตูนมีมากเป็น
หลักร้อยชนิดการพิมพ์แบบอัตโนมัติผสมกันไปมาเนี่ย
ก็จะไม่มีทางปลอมแปลงรูปการ์ตูนได้ถูกต้อง
อันนี้นะครับท่านโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เคยให้ข้อมูลเอาไว้นะฮะดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับ
นี่เป็นไงนี่เป็นแบบนี้เองนะฮะลอตเตอรี่ผีน้อย
เอาจริงนะดวงคนเนี่ยคือมันจะถูกมันก็ถูกกับผีน้อยผีไม่น้อย
แต่ว่าเอาล่ะพอเป็นประเด็นผีน้อยมาหลายคนอย่างที่พี่เบิร์ตบอกน่าจะหาแหละ
นั่นสิครับ คุณผู้ชมรับชมข่าวอยู่อาการเป็นยังไงนะ
ส่งมาบอกกันได้นะทั้งในเฟซบุ๊กแล้วก็ในไลน์ด้วย